คุณผู้ชมคะคลิปนี้คนดูกันแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะมากเลยในโลกออนไลน
เพราะว่ามันเป็นความน่ารักของพ่อลูกคู่หนึ่งนะคะ

ลูกสาวนั่งทำการบ้านหน้าเมนเผาศพ
ในขณะที่คุณพ่อกำลังเก็บกระดูกอยู่ด้านหลัง
ภาพคือเห็นชัดเจนเลยลูกก็ทำการบ้านพ่อก็ทำงานอยู่

นี่ค่ะนายสิโรดมอายุสี่สิบปี
มีข้อความว่าอย่าปล่อยให้เสียเวลา
ทำการบ้านรอป๊านะลูก

เราก็เลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณพ่อและลูกสาวนะคะที่วัดจรูนราช

แต่เราเจอแค่คุณพ่อค่ะนายศิโรดม
ลูกสาวชื่อว่าน้องปูเป้นะอายุ๑๒
คุณพ่อก็กำลังเผาศพผู้เสียชีวิตอยู่เลยพอทำงานเสร็จพ่อก็มาคุยกับนักข่าว
พ่อบอกว่า คือตอนนี้น้องปูเป้เรียนอยู่มหนึ่ง
โรงเรียนชนกัญญานุกูลที่ชนบุรี พ่อเองเนี่ยทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อ
ทำงานที่วัดนี้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็เป็นกู้ภัยด้วย
ช่วยงานสาธารณประโยชน์ที่ชนบุรีตั้งแต่น้องปูเป้ยังเด็กอะค่ะ
คลิปในติ๊กต๊อกคุณแม่ถ่ายค่ะคือด้วยความที่ลูกไม่กลัวไงอืม
ไม่กลัวก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์คือลูกก็เห็นคุณพ่อทำงานอยู่แล้ว
ก็ซึมซับการทำงานของพ่อพ่อบอกพาน้องปูเป้ไปทำงานด้วยเป็นประจำ
คือน้องปูเป้ตอนนี้อยู่มหนึ่งอายุสิบสองน้องเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะคุณผู้ชม
นี่ทำงานกับคุณพ่อตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตัวคุณพ่อก็เอาโต๊ะมาวางให้ดูเลยว่าน้องปูเป้นั่งทำงานใกล้ๆกับเตาเผาศพเลย
โรงเรียนก็อยู่ใกล้ใกล้กับวัดที่พ่อทำงานอยู่ลูกเลิกเรียน
ก็เนี่ยก็มานั่งรอพ่อที่วัดก็ให้พ่อทำงานไป
ลูกก็ว่างจะทำอะไรอะก็ทำการบ้านรอสิ
จะได้ไม่แบบไม่แบบเสียเวลาไปเปล่าเนาะคือพ่อบอกว่าพ่อยังทำงานไม่เสร็จ
ลูกไม่กลัวอะไรนะลูกก็นั่งทำการบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป
เมื่อวานก็เผาศพหนึ่ง แล้วตอนนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ มันมีเวลาเหลือเนาะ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
ดาครับ วันนี้น้องปูเป้มีเรียนพิเศษนะครับ

แต่ว่าคุณเนติชาวได้คุยกับน้องปูเป้นะฮะ
หลังจากเลิกเรียนพิเศษนี่น้องปูเป้นะครับ

แล้วการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ด้วย

เดี๋ยวฟังคำตอบจากน้องปูเป้นะครับ

เพราะว่าอะไรไม่รู้ อ่าสมาธิ
โอเคน้องเขาบอกเขาไม่ได้กลัวอะไรนะฮะ
น้องปูเป้บอกว่าคุณพ่อเนี่ยสอนว่าเรื่องเหล่านี้คือเรื่องธรรมชาติ
เกิดแก่เจ็บตายนะครับคนเราเกิดมาก็ต้องตาย
ปกติรอพ่อเป็นบางวันนะฮะเฉพาะวันที่พ่อเนี่ยมีงานติดพันเลิกงานช้า
ก็จะไปรอพ่อที่วัดแบบนี้นะครับ
หลังจากเป็นข่าวดังตรงนี้เนี่ยน้องปูเป้บอกเพื่อนก็ชื่นชมให้กำลังใจเข้ามา
ก็เลยอยากฝากบอกเพื่อนว่ายังไงเพื่อนก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
แบ่งเบาภาระพ่อแม่ ไม่ทำให้พ่อแม่เนี่ยลำบากใจ
ค่ะ เหมือนน้องปูเป้เนี่ยเอาการบ้านยังไม่เสร็จ พ่อทำงานอยู่ไม่ใช่งองแง อืม
พ่อเมื่อไหร่จะเลิกงาน ทำตรงนั้นเลย ก็นั่งทำการบ้านไป ค่ะ